ว่าช่วงนี้คุณผู้ชมพูดก็พูดนะมันมีข่าวลือเรื่องคู่รักเตียงหักออกมา
ซึ่งจนถึงวันนี้เราก็ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นคู่ไหนนะคะ
ใดก็ตามค่ะวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรามีเคล็ดลับกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวของคู่รักในวงการบันเทิงมาฝากกัน
จะมีคู่ไหนบ้างติดตามพร้อมกันค่ะ
เริ่มกันที่คู่ของพิธีกรเกมรับจำนำเบ้นพรชิตาและสามีอารมณ์ดีมิคบรมวุฒิเห็นภายนอกเหมือนฝ่ายหญิงจะเป็นคนดุ
แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าคนที่โกรธแล้วโกรธนานคือคุณสามีนี่แหละค่ะ
ไม่ลับที่เบ้นบอกว่าใช้แล้วได้ผลมาตลอดก็คือความอดทนและอาศัยการพูดคุยกันจนกว่าจะเข้าใจ
ส่วนมิกมองว่าคู่ชีวิตก็เปรียบเสมือนเพื่อนบัดดี้ที่ต้องอยู่กันด้วยความเข้าใจเช่นกันค่ะ กดได้แต่หายเร็วๆ อันนี้ก็สำคัญนะ พยายามหาเวลาคุยกัน ถ้ามีเวลาก็คุยกัน เพราะว่าเรื่องบางเรื่องอะ ไม่ได้บอกว่าเข้าใจ บางทีเบนเขาบอกว่าเบนเข้าใจ
เขาแต่ไม่ใช่เบนไม่เข้าใจ ก็คือต้องต้องหาเวลาคุยก็ต้องมีจังหวะที่แบบว่าเออตอนนี้โอเคไหมวันก่อนหนูพูดนี้พ่อโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือต้องมีถามนะ คือมองให้เหมือนเป็นเพื่อน สังเกตไหมว่าเรานัดแฟนแฟนเบี้ยวนัดเรางอนยาว แต่ถ้าเกิดเพื่อนเบี้ยวนัดเราด่ามันคำเดียววันรุ่งขึ้นมันมาชวนเราไปดูหนังเราก็ไปกับมัน
ด่าได้ ด่าได้แต่เหมือนกับด่าเป็นเพื่อน แล้วเราก็มองกันเป็นเพื่อนที่เราจะจูงมือเดินไปข้างหน้าด้วยกัน
ต่อกันที่คู่ของวิกกี้สุนิสาและชายชาตยดมเติมความหวานด้วยเคล็ดไม่ลับจัดเด็ดในสัปดาห์ละครั้งไปเลย
ข้อดีของค่ำคืนแห่งความสวีทประจำอาทิตย์ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องอาหารอย่างเดียวนะคะ
วิกกี้บอกว่าช่วงเวลาดังกล่าวเหมือนทั้งคู่ได้ปรับจูนความคิดกันและกันได้คุยความสนใจอื่นๆนอกเหนือจากเรื่องลูกที่พูดคุยกันอยู่แล้วเป็นประจำรวมถึงได้รีเช็คความรู้สึกซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตคู่ค่ะ
เชื่อไหมคะคุณผู้ชมว่าเส้นทางความรัก สิบสี่ ปี ระหว่างเนยและคุณสามี ไม่เคยมีข่าวเมาส์ข่าวลือของทั้งคู่เลย
เนยบอกว่าเคล็ดลับแทบจะไม่มีอะไรเลยมันมาจากความเรียบง่ายของเธอและคุณสามีล้วน
แต่เนยบอกว่ามันเป็นความเรียบง่ายที่ลงตัวสุดค่ะ
เขาเป็นคนแบบ คือง่ายค่ะสบายแล้วค่อนข้างจะแบบฟังเราเยอะหน่อยเลย
เสมอต้นเสมอปลายค่ะแต่เขาจะไม่ได้เป็นคนที่โรแมนติกนะจะรู้ว่าเราจะต้องแบบ อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเนยรู้สึกว่าไอ้ความที่มันธรรมดานี่แหละขอให้แบบมันเป็นอย่างนี้ต่อไปก็โอเคค่ะ
นี่ก็คือเคล็ดลับกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวนะบ้านไหนจะจดและจำและนำไปใช้ก็ได้เหมือนกันนะคุณเนาะ